จากกระเบนไปดูเรื่องงูกันหน่อยค่ะเข้าบ้านกันอีกแล้วคราวนี้เป็นจงอางนะคะสี่เมตรไปขดอยู่ใต้ตู้แต่เขาเชื่อกันว่าน่าจะเป็นงูเจ้าที่ค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นตู้กับข้าวเลยนะเจ้าหน้าที่กู้ภัยพัทธลุงต้องช่วยกันโอ้โห
ตัวใหญ่ไหมล่ะขดอยู่ไม่รู้กี่ขดอยู่ตรงนั้นแต่มีตัวเดียวนะคะ
ก็ต้องหลอกล่อใช้อุปกรณ์จับงูอยู่ประมาณสักยี่สิบนาทีค่ะถึงจะลากเจ้างูตัวนี้ออกมาได้
พอนำออกมาได้ชาวบ้านมามุงดูกันคึกคักเลยชอบดูกันจริงเลยเวลามาจับงูที่บ้านคนนะคะ

วัดความยาว วัดความยาวกี่
แต่ตัวใหญ่มากนะยาวสี่เมตรอะค่ะ
น้ำหนักนั่นน่ะสิน้ำหนักสิบกิโลกรัม
เจ้าของบ้านเขาเชื่อว่าเป็นงูเจ้าที่มาให้โชค
แต่ว่าแหมต่อให้ให้โชคยังไงอยู่ร่วมบ้านกันก็คิดว่าคงจะไม่ไหวนะจ๊ะเจ้างูจ๋า
เลยต้องแจ้งกู้ภัยมาจับตัวไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติค่ะ
เอาปล่อยให้ถูกที่นะไม่ใช่ไปปล่อยเข้าบ้านคนอีก
ส่วนที่ห้องเก็บเอกสารสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สองศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะ
มีมาอีกตัวแล้วแต่ว่าคราวนี้ไม่ใช่จงอางเป็นงูเหลือมค่ะ
เลื้อยขึ้นไปนอนอยู่บนขื่อสูงกว่าห้าเมตรแต่ก็ใช้เวลาไม่นานนะคะมันไม่มีพิษอะเนาะ
ก็สามารถลากเจ้าตัวสามเมตรเนี้ยลงมาใส่ถุงปุ๋ยไปปล่อยป่าได้ค่ะ
เจ้าหน้าที่สาวสำนักงานเนี่ยนะคะก็เล่าว่าตัวเองกำลังนำเอกสารมาเก็บรักษา
ก็เห็นงูกำลังเลื้อยพอดีเลยเธอก็พยายามจะไล่แล้วนะ
แต่กลายเป็นว่ายิ่งไล่มันยิ่งเลื้อยสูงขึ้นแล้วก็ไปพันอยู่บนขื่อไม่ยอมไปไหนเลย
ก็เลยเนี่ยนะคะต้องแจ้งกู้ภัยมาจับแบบนี้แหละ